สวยนะ เอ๊ะ
ซูมมันไม่ชัด อะยาย แต่ ไม่ค่อยเข้าหลิง
นู่นนู่น 这 คนคนไม่อยู่กวนนะ มันจะมาข้างๆหินนี่แหละ
เอดอดูเนี่ยพควาเออ

อู้ อู้ ของชีวิตนะคะ

ทะ นะ
นี่นะคะ บ้านปลทะ นะคะ วันนี้เป็นวันที่ปลานะคะขึ้นมาวางไข่นะคะ ก็จะมี
ชาวบ้านมาดูกันนะคะ อ่า ปลาวางไข่เราจะไม่ทำการจับปลาหรือว่า ทำอะไรปลามากิน